คุณผู้ชมฮะเมื่อเช้าเจ้าหน้าที่ใช้ความพยายาม
เกือบสามชั่วโมงในการเกลี้ยกล่อมชายคนหนึ่ง
ปีนขึ้นไปอยู่บนป้ายบอกทางบนสะพานพระรามสาม
และขู่ว่าจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะฮะ
เจ้าหน้าที่นะครับเอารถกระเช้าขึ้นไปจะพูดคุยเจรจา
โอ้โหตอนแรกผู้ชายคนนี้มีท่าทีเห็นรถกระเช้า
และเจ้าหน้าที่จะเข้ามาประชิดตัวแล้ว
ก็ยืดตัวออกไปเหมือนจะกระโดด
เจ้าหน้าที่ต้องหดรถกระเช้า

ไม่มีใครสามารถขึ้นไปพูดคุยได้ได้แต่ตะโกนพูดคุยกันนี่แหละครับ
แล้วดูสิต้องปิดช่องการจราจรช่องหนึ่งเลยนะ

ไปดูช่วงเวลาของการเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้หน่อยฮะ
คือผู้ชายที่อยู่ข้างบนป้ายบอกทางนี้นะฮะ
ใส่ชุดดำแล้วก็หมวกกันน็อกเต็มใบนะครับ
อยู่บนป้ายบอกทางสะพานพระรามสามขาเข้าเขตธนบุรีกรุงเทพมนครนะครับ
ส่วนคนข้างล่างก็มีทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ทั้งตำรวจนะฮะที่พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้นะครับ
นำรถกระเช้าให้เจ้าหน้าที่ขึ้นไปพูดเกลี้ยกล่อม
และด้านล่างก็มีการเตรียมความพร้อมมีรถพยาบาลไว้พร้อมเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงเช้านะครับ
ตำรวจสนบุคโลและสนปากคลองศาลได้รับแจ้งเหตุ

พบผู้ชายสวมชุดสีดำสวมหมวกกันน็อกใส่รองเท้าผ้าใบ
นั่งอยู่บนโครงเหล็กป้ายบอกทาง
เป็นทางเลี้ยวซ้ายถนนเจริญกรุงตรงไปพระรามสาม
เจ้าหน้าที่ปิดเลนซ้ายหนึ่งช่องทางนะครับ
ทำให้การจราจรโดยรอบติดขัด
ส่วนด้านล่างคือแม่น้ำเจ้าพระยาฮะ
มีเรือของกรมเจ้าท่าเตรียมความพร้อม
ลอยลำคอยให้การช่วยเหลืออยู่ด้านล่างไว้ก่อน
หากชายคนนี้กระโดดลงแม่น้ำนะครับ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนานอยู่หลายชั่วโมง
ชายคนนี้ไม่มีทีท่าว่าจะยอมลงมาพูดคุยกับตำรวจ
ทำได้เพียงแค่สายหน้าสายหัวเท่านั้นเอง
ตำรวจนำรถกระเช้าเตรียมขึ้นไปเจรจาเกลี้ยกล่อม
แต่ทันทีที่รถกระเช้ามาถึง
ผู้ชายคนดังกล่าวมีทีท่ากระสับกระส่ายมากยิ่งขึ้น
และยิ่งเห็นเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมขึ้นรถกระเช้า

โอ้โหเขานี่เลยฮะ กระสับกระส่าย
แล้วก็ทำท่าเหมือนจะกระโดดลงไปจากป้ายบอกทาง

งานนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอารถกระเช้าลงมาก่อนฮะ
ร้อนถึงภูมิกับการสนปากคลองศาลนะครับก็ตัดสินใจฮะ
ขึ้นรถกระเช้าไปอีกครั้งเพื่อไปเจรจาด้วยตัวเอง
การเจรจาของภูมิกับก็ไม่เป็นผล

ได้แต่บอกสาเหตุที่ทำให้เกิดความเครียด

บอกว่ามาจากหนี้นอกระบบ
และไม่ขอคุยกับใครนอกจากเสียโป้
เขาบอกแบบนี้อยากคุยกับเสียโป้คนเดียว
เสียโป้หรือนายอภิรักษ์ชัยอานนท์
เขาอยากคุยกับเสียโป้เท่านั้น
แต่เจ้าตัวโยนโทรศัพท์มือถือทิ้งนะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องลงมาด้านล่าง
ก็เอายังไงดีจะติดต่อเสียโป้
ก็ไม่รู้จะติดต่อกันยังไงนะครับ
ชาวโซเชียลที่ติดตามข่าวสารนี้

เขาไลฟ์เป็นชั่วโมงนะคุณนะ
คนในโลกโซเชียลก็พยายามที่จะให้กำลังใจ
และบางคนก็บอกใช้เส้นทางนี้เดินทางไปทำงาน
เจอรถติดยาวเป็นกิโลทำให้เข้างานสาย
ขณะบางคนก็บอกว่าจะตัดสินใจทำอะไร

แต่บางคนก็บอกโอ้อย่าไปซ้ำเติมเลย

ว่าผู้ชายคนนี้อาจจะถึงที่สุดแล้ว
ก็เลยตัดสินใจที่จะกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้นะครับ
ที่สุดแล้วคุณถามว่าเสียโป้ต้องมาเจรจาไหม

เพราะว่าทางตำรวจใช้ความพยายามในการเจรจานาน
ชั่วโมงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
จนกระทั่งประมาณสิบโมงครึ่ง
ผู้ชายคนดังกล่าวยินยอมลงจากป้ายบอกทางแต่โดยดีแล้วนะฮะ

เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ชายคนนี้
เข้าพบพันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไป
และทีนี้ก็ต้องพูดคุยกันเรื่องของปัญหาต่างนานา
จะช่วยกันแก้ไขอย่างไรไม่ให้กลับมาคิดสั้นอีกนะครับ
นี่ก็เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะ